พูดถึงเรื่องตัวเลขพูดถึงเรื่องการมูพูดถึงเรื่องความสมมง
คนนี้ก็สมมงเช่นเดียวกันนะคะสำหรับนักร้องลูกทุ่งสายมูค่ะ
พี่แคนดี้รากแก่นค่ะเพราะว่าพี่แกมีโปรเจกต์ใหม่ค่ะ
แล้วทุกครั้งที่พี่แคนดี้มีโปรเจกต์ใหม่ก็ต้องเดินสายไปทำบุญนะคะ
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเอาเลิกเอาชัยลงมือทำก่อนลงมือทำสักหน่อยค่ะ
โดยเมื่อวานนี้นะคะเจ้าตัวก็ได้เดินทางไปขอพรองค์ปู่พระพิคเนธนะคะ
ชื่อว่าศรีสุขเนศที่จังหวัดอุดรธานีเลยค่ะ
โอ้โหดูสิปรางสวยมากด้านหลังมีพญานาคด้วยนะคะคุณผู้ชม
มากเลย อะพี่แคนดี้บอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าตั้งใจมาขอพรเรื่องธุรกิจหนังที่เจ้าตัวกำลังจะทำค่ะ
ก็ครั้งนี้ไปพร้อมกับโปรดิวเซอร์คู่ใจค่ะคนที่ดูแลเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยแหละค่ะ
หน้าตาดีหน้าจอเลยนะคะ หน้าตาดีนะ
ใช่นะคะคือทำงานด้วยกันมานานแหละ คราวนี้จะมาทำหนังบ้าง ค่ะ อ๋ อ
โดยพี่แคนดี้บอกว่าอยากให้โปรเจกต์นี้นะคะก็เกิดขึ้นสำเร็จแล้วก็ลุล่วงไปด้วยดีค่ะ
และแน่นอนค่ะพี่แคนดี้ก็ไม่พลาดแล้วก็ไม่ลืมค่ะ ที่จะขอโชคลาภจากองค์พระพิฆเนศมาฝากแฟนๆรายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ
เพราะว่าเจ้าตัวได้จุดธูปนี่ตามนี้เลยนะคะ ไปที่อุดรไปแบบชิลๆแต่แน่นอนค่ะ ดูมี
เลขทูปที่พี่แคนดี้จุดได้ดูกันดูกันเอาเองนะคะ นี่ ไหนดูซิ
มันดูยากมากเลยพี่แจ๊คเลขห้า
อย่างนี้นะคะ ก็พวกเราเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะคะ แต่โชคดีที่พี่แคนดี้บอกมาในคลิปเรียบร้อยนะคะว่า
เธอเห็นเป็นเลขห้ากับเลขสอง
มันตรงกับเลขของพี่รัชนกศรีโลพันธ์ปีเกิดเขาอะสองห้าพี่แจ๊ค สองห้าสองห้า
นะคะ ถ้าเป็นภาษาอีสานบอกว่ามุยอุยปุ๋ยเลย
คือมันแบบว่าไหม้จนมองไม่เห็นเลขเลยนะคะ
แต่ว่าใดนะคะพี่แคนดี้ก็บอกว่าเขาได้ดูมาแล้วนะเห็นไหมถ้าดู
ถ้าดูชัดเข้าไปถ้าเพ่งเข้าไปมันเป็นห้าข้างบน
คนที่อยู่หน้างานเขาจะรู้แหละว่ามันคือเลขอะไร
ด้านล่างนั่นเองนะคะเอาเป็นว่านะคะใครเห็นเป็นอะไรก็ขอให้โชคดี
เลขทูปอันนี้ดูยากจริงอันนี้แล้วแต่ดวงของจริงคุณผู้ชมค่ะ
จะไม่ใช่เลขห้าสองที่เราเห็นก็ได้คุณผู้ชมเป็นเลขอะไรล่ะ